เพราะว่าเล่นเรื่องไหนเรื่องนั้นปังทุกเรื่องเลยนะคะ
ทะลุหลายล้านไปแล้วเป็นร้อยล้านไปแล้ว
เป็นสร้างประวัติศาสตร์ให้ภาพยนตร์ไทยไปแล้วด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดเห็นแววมาว่าสาวแต้วเนี่ยกำลังจะได้ร่วมงานกับพี่อ๊อฟอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็พี่อ๊อฟมานั่งแท่นกำกับเองไหมนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ
พอทราบบ้างค่ะก็แต่ว่ายังไม่ได้ทราบในรายละเอียดชัดเจนว่าจริงๆแล้วแบบเอ่อเล่นกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
เรารู้แค่ว่าเราจะต้องมีละครกับค่ายแอคอาร์ตใช่
คือจริงๆแล้วมันเราไม่สามารถจะเลือกได้ขนาดนั้นว่าเราจะเล่นกับใครหรือว่ายังไง
เพราะว่ามันก็มีหลาย factor อะไรอย่างเงี้ยทั้งช่องเองหรืออะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเราได้โอกาสที่ดีแล้วเราก็ happy ที่เราจะได้ทำงานกับคนที่ที่เรารู้สึกแบบว่า
ไว้ใจวางใจเชื่อใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอยากให้พี่เขากลับมาแบบ กำกับทำงานอยู่แล้ว เพราะว่า อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นผลงานการกำกับของพี่ออฟพวงพัดนี่แหละ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่อ๊อฟกันต่อไป